จะห้ามอะไรก็ห้ามได้นะคะห้ามคนท้องแก่ไม่ให้คลอดลูกเนี่ยถ้าจะยาก
ไม่ได้เลยแหละ ไม่ได้เลยนะคะที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งนะอายุยี่สิบห้าปีวัยเบนเจอร์เพศ
แล้วก็ท้องนี้เป็นท้องที่สี่แล้วด้วยนะคะท้องแก่จะคลอดแล้ว
ไปกับรถกระบะคันนี้ค่ะทำไงดีอะสุดท้ายอั้นไม่อยู่จริงนะคะ
คลอดระหว่างทางคารถกระบะคันนี้เลยค่ะก็สามีที่เป็นคนขับรถไปเนี่ย
ต้องช่วยประสานกู้ภัยให้รีบมาช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำตัวเธอเนี่ยส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ
ได้ลูกชายวัย หนึ่งวัน น้ำหนักสามกิโลกรัมนะคะแข็งแรงสมบูรณ์
ส่งเสียงร้องนี่ไง อยู่ในเจ้าหน้าที่ของรถพยาบาลแบบนี้นะคะ
กู้ภัยก็ต้องมีการประสานรถพยาบาลฉุกเฉินโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
รีบมารับตัวทั้งแม่ทั้งลูกไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะก็ปลอดภัยแล้วนะคะ
เบื้องต้นทราบว่าคุณผู้หญิงท่านนี้ชื่อว่าคุณสุปรานี
ท้องครั้งนี้เป็นท้องที่สี่แล้วก่อนเกิดเหตุเธอบอกว่ารู้สึกปวดท้อง
ลักษณะคือปวดหน่วงเหมือนคนใกล้จะคลอดนะคะ
ปรากฏว่าสามีก็ใกล้คลอดแล้วใช่ไหม
ขับรถพามาที่โรงพยาบาลมหาราชแต่ปรากฏว่าระหว่างเดินทาง
ยังไม่ถึงโรงพยาบาลเลยค่ะ ลูกคลอดอยู่บนรถแล้วนะคะ
สามีก็เลยต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะคะ
ส่วนชาวบ้านมามุงดูเป็นจำนวนมาก
เอาดีมาให้กำลังใจหรือมาส่องทะเบียนรถ
ทั้งสองอย่าง ทั้งสองอย่างค่ะมาให้กำลังใจคุณสุปราณีนะคะ
แล้วก็มาส่องทะเบียนรถด้วยนะคะ
รถคันนี้รถกระบะที่เธอคลอดลูกบนรถกระบะคันนี้
คือหมายเลขทะเบียนเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ
แล้วมีการจดหมายเลขทะเบียนของรถพยาบาลฉุกเฉินด้วย
เห็นไหมห้าเจ็ดสามศูนย์เมื่อสักครู่อันนี้เป็นทะเบียนของรถกระบะนะคะ ครับ